ผู้หญิงคนนี้งงเลยคุณผู้ชมบ้านเธออยู่ที่อ่างทองจู่
โดนแก๊งทวงหนี้อะบุกมาจอรถหน้าบ้าน ปาระเบิดเข้ามาเลย ค่ะ เฮ้ย
โอ้ โห เห็นวิถีโค้งมาเลย นี่นี่นี่นี่ประทัดยักษ์ระเบิดปึ้งโ ห เฮ้ย ใช่มาแบบ
วงจรปิดจับภาพไว้ได้ครับรถของผู้ก่อเหตุเนี่ยมาจอดไว้แล้วก็ปลาเข้ามา
เสียงดังสนั่นเลยเหตุเกิดโอ้โหจะช้าเวลาตีสี่ครับ
ของวันอังคารที่แล้วหกมิถุนายนบ้านหลังนี้อยู่ในหมู่ห้า
ตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ
เชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุคงจะมาทวงหนี้
แต่ไม่ได้ทวงหนี้เธอนะเพราะเธอไม่ได้ไปยืมเงินใคร

ซึ่งเคยอยู่บ้านหลังข้างและอยู่ในรั้วเดียวกัน

น่าจะเข้าใจผิดว่านี่แหละมั้งเป็นบ้านของหลานสาวเธอ
ทั้งที่บ้านเธอไม่ได้เกี่ยวข้องไม่เคยยืมเงินใครเลยฮะ

แล้วหาว่าเธอช่วยปกปิดที่อยู่ของหลานสาวใช่ไหม

คุณคุณหลานฉันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว

ก็ไม่มีใครในครอบครัวติดต่อได้อีกเลย

ตามภาพในคลิปนี้เลยมีคนมาโยนประทัดยักษ์ใส่บ้านเธอ

ที่สำคัญบ้านของเธอมีเด็กเล็กด้วย

อยากให้เจ้าหนี้หยุดคุกคามบ้านของเธอ

อะไรนะเป็นหนี้ต้องใช้
ไปนี่ต้องใช้ต้องนึกถึงตอนที่คุณ

ขอกู้เขาอันนี้อันนี้เบิร์ตพูดกลางนะ
แต่ว่าแต่ว่าต้องให้ความเป็นธรรมคือเธอไม่ได้ยืมไง
หลานเธอยืมแล้วไอ้เจ้าหนี้ทวงผิด
แต่กรณีที่ไปเอาเข้ามาเนี่ยต้องคืนนะครับ
แต่คนที่ไปทวงหนี้เอาล่ะคุณเป็นเจ้าหนี้
แต่คุณก็ไปแบบสุภาพชนอย่าไปแบบคนร้าย